ส่วนช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ไปพบรถต้องสงสัยนะคะ
ซึ่งรถต้องสงสัยคันนี้มีระเบิดอยู่ด้วยนะคะ
และไปอยู่ที่บริเวณด้านหน้าบริษัทโตโยต้าพิธานพาณิชย์

ภายในรถมีวัตถุต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นระเบิดผูกติดผูกติดกับตัวรถนะคะ
และตอนนี้เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรไปแล้วเรียบร้อย
จากข้อมูลก็พบว่ารถคันนี้ถูกชิงทรัพย์มาจากนิคมยีลอ
ในอำเภอบรรนังสตาเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ส่วนรายละเอียดเหตุการณ์และความคืบหน้าล่าสุดนะคะ

จากพันเอกปราโมทพรมอินนะคะ
ในตำแหน่งโฆษกกอรมนตอนนี้โฆษกกอรมนตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

ค่ะท่านพันเอกปราโมทค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ค่อนข้างยังไม่ชัดเจนนะคะ

อยากจะให้เล่าย้อนสักนิดนึงค่ะว่า

เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกายี่สิบนาทีในวันนี้ครับ
ซึ่งเป็นรถยนต์ที่คนร้ายได้แย่งชิงไปจากพี่น้องประชาชน
ในพื้นที่ของอำเภออำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อคืนนี้ครับ
โดยพบว่าจอดอยู่ที่หน้าบริเวณบริษัทพิธานพาณิชย์
ซึ่งภายหลังจากรับแจ้งเหตุนะครับทางเจ้าหน้าที่สามฝ่าย
ก็ได้มีการปฏิบัติตามแผนในการรักษาความปลอดภัยในเขตพื้นที่เมือง
นะครับภายใต้การควบคุมและกำกับดูแลของท่านผู้ว่าการจังหวัดยะลา
ผู้การตำรวจและผบชกยะลานะครับ
ซึ่งในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่เกิดเหตุ
และก็อยู่ระหว่างการเข้าไปทำการตรวจสอบครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ
ในขณะนี้เรายังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าเป็นวัตถุระเบิดนะครับ

แต่เพื่อความไม่ประมาทนะครับในขณะนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มีการ
สั่งให้มีการตัดสัญญาณโทรศัพท์ในทุกระบบนะครับ
เพื่อเพื่อเข้าทำการตรวจสอบอย่างละเอียดครับ
ค่ะค่ะท่านโฆษกคะก่อนหน้านี้มีรายงานว่า
ในขณะที่ขับมามีเจ้าของรถรวมทั้งภรรยาแล้วก็ลูกอยู่ในรถด้วย
ตอนนี้ทั้งสามคนออกจากรถแล้วหรือยังคะ
ออกจากรถเรียบร้อยครับก็คือเป็นการเป็นการแย่งชิงไปจากชาวบ้านครับครับ

ล่าสุดเนี่ยคือข้อมูลคือรถถูกจรกรรมใหม่ทีจากนิคมดียอร์นะฮะ
แล้วก็จะมีการกู้วัตถุระเบิดในช่วงของช่วงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าคือตอนนี้ทางเจ้าที่อยู่ระหว่างการดำเนินการครับ
เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดซึ่งตอนนี้การดำเนินการภายใต้การนำของท่าน
ร่วมกับทางทางตำรวจภูธรจังหวัดยะลาแล้วก็หน่วยเฉพาะกิจยะลานะครับ
ในการเข้าไปควบคุมสถานการณ์
ซึ่งตอนนี้นะครับในขณะนี้ทางเจ้าที่ชุด อี โอ ดี อยู่ในระหว่าง
ตรวจสอบครับ ครับเบื้องต้นมีการสอบปากคำเจ้าของรถที่ออกมาจากรถได้หรือยังครับว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็ผู้ก่อเหตุนั้นเป็นใครฮะ ในรายละเอียดตรงนั้นยังยังไม่มีรายงานเข้ามาครับแต่ว่าในในเรื่องของการ ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้ทางทางพื้นที่อยู่อยู่ในระหว่างการดำเนินการครับ
ซึ่งล่าสุดท่านแม่ทัพได้สั่งการให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง
ในการควบคุมสถานที่เกิดเหตุ

โดยเฉพาะในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ

ในบริเวณดังกล่าวเนื่องจากเราเกรงว่า

ตอนนี้ทางเจ้าที่จะใช้ความ
ระมัดระวังในการปฏิบัติให้ดีที่สุดครับ

คะ ก็กันไว้ระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นตอนนี้มีความเสี่ยงที่อาจจะมีการก่อเหตุซ้ำ
เพื่อที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ไหมคะ?
คือตอนนี้ในส่วนของการปฏิบัติของทางเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายนะครับ
เมื่อมีเหตุการณ์ขึ้นมาทุกฝ่ายก็จะรู้หน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง
การไปทำการตรวจสอบในพื้นที่เสี่ยงจุดเสี่ยงทุกจุดนะครับ
ซึ่งเป็นมาตรการที่เราได้มีการซักซ้อมและทำความเข้าใจกันอยู่แล้วครับ
เมืองต้นเห็นมีภาพจากกล้องวงจรปิดในมุมต่าง
เรามีข้อมูลของผู้ก่อเหตุหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ตอนนี้ในส่วนของผู้ก่อเหตุผมยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยตอนนี้ได้ครับขออนุญาตครับ ครับ
เมืองต้นมีรายงานบอกว่าสามารถกู้วัตถุระเบิดได้เรียบร้อยแล้วยืนยันข้อมูลนี้ไหมครับท่านครับ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบครับก็ยืนยันว่าทางเจ้าที่ได้ใช้ความพยายามตั้งแต่รับแจ้งเหตุจากพี่น้องประชาชนแล้วครับ
เราพยายามที่จะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับครับ ค่ะ
และตอนนี้ทางฝั่งของประชาชนที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะ มีการออกจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดแล้วหรือ
เรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่ช่วงโดนมีการแจ้งเหตุตอนเวลาหลังจากที่พี่น้องประชาชนแจ้งนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องขอบคุณแหล่งข่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่ได้ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็ช่วยกันระมัดระวังคือเมื่อวานนี้ตั้งแต่เกิดเหตุมีการปล้นแย่งชิงรถ
ทางเจ้าที่ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังส่วนต่างๆให้ช่วยกันเฝ้าสังเกตเพราะว่ารถยนต์คันที่
เขาแย่งชิงไปเนี่ยสังเกตได้ค่อนข้างง่ายเป็นรถบรรทุกสินค้านะครับ
ซึ่ง วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีว่าพี่น้องประชาชนเขาเห็นปั๊บเนี่ยเขาแจ้งเลยครับ
เราก็สามารถที่จะไปควบคุมพื้นที่ได้เลยครับ
และจากการตรวจสอบหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการโจรกรรมรถยนต์นะคะ
อุตสาหกรรมยีลอในอำเภอบรรนังสตาตรงนี้
มีจุดตรวจจุดสกัดตรงไหนไหมคะที่พลาดจนทำให้รถยนต์คันนี้มาถึงที่ในจุดเกิดเหตุ
ทางเจ้าหน้าที่ได้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเส้นทางอยู่
ภาพที่จะปรากฏในกล้องวงจรปิดนะครับเราเราสามารถตรวจสอบได้ครับ

ขออนุญาตถามยืนยันท่านโฆษกนะฮะว่าตอนนี้มีประชาชนถูกจับเป็นตัวประกันหรือไม่
หรือว่าบุคคลที่มากับรถนั้นทั้งสามคนปลอดภัยดีใช่ไหมครับ

ทั้งสามคนออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ท่านโฆษกคะสอบถามถึงเรื่องเหตุการณ์โดยรวมนะคะ

ตรงนี้แสดงถึงอะไรบ้างไหมคะ ใน

ทั้งการลอบทำร้ายพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์
รวมทั้งในส่วนของทางเจ้าที่รัฐนะครับ
ที่พยายามเคลื่อนไหวชี้นำทางความคิดในพื้นที่นะครับ
ซึ่งซึ่งผลสืบเนื่องจากการประเมินในช่วงที่ผ่านมานะครับพบว่าจากการที่ทางทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคง

สี่ส่วนหน้าเราได้มีการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโครงการประชารัฐร่วมใจเพื่อสร้างอำเภอสันติสุขซึ่งเป็นนโยบายที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนได้จริงๆการ การดำเนินการดังกล่าวทำให้พี่น้องประชาชนเขาเขาเห็นด้วยแล้วก็เข้ามาร่วมมือกับภาครัฐ ครับ
มากขึ้นมาโดยลำดับนะครับทางกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พยายามที่จะ
สร้างสถานการณ์เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้องประชาชนและก็ทำลายความเชื่อมั่นในระบบอำนาจรัฐครับซึ่งตอนนี้ทางท่านแม่ทัพก็ได้มีการสั่งกำชับให้ทุกหน่วยครับได้กำหนดในมาตรการที่เราได้มีการกำหนดไว้แล้ว
เฉพาะในเรื่องของการควบคุมพื้นที่ตามสั่งการของผู้บัญชาการฐานบกนะครับ
ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชน
การยกระดับคุณภาพชีวิตเป็นสิ่งที่เราต้องดำเนินการควบคู่กันไปครับ
ค่ะ ท่านโฆษกคะในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ยังคงมีการพูดคุยสันติภาพกันอยู่
และการเกิดเหตุอย่างต่อเนื่องแบบนี้เป็นการแสดงออกถึงอะไรไหมคะ
มีความขัดแย้งหรือว่ามีจุดอุปสรรคอะไรในการพูดคุยสันติภาพไหมคะ
ผมคงไม่สามารถก้าวล่วงไปในประเด็นนั้นได้ครับนะครับ
แต่ว่าในบทบาทหน้าที่ของกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า

ก็คือเราทำหน้าที่ในฐานะเป็นคณะประสานงานในระดับพื้นที่
จะทำหน้าที่ในการสร้างสภาวะแวดล้อมให้เอื้อต่อการพูดคุยและหนุนเสริมการพูดคุยครับ

แต่ว่าจะรบกวนสอบถามความคืบหน้าในข่าวช่วงต่อไปกับไทยรัฐทีวีเพิ่มเติมนะครับ

ค่ะขอบคุณพันเอกประโมทพรหมอินทร์นะคะโฆษกกอรมนนะคะได้พูดคุยถึงสถานการณ์ที่พบรถต้องสงสัย
ในรถนี่เขาบอกว่ายังใช้คำว่าวัตถุต้องสงสัยที่อาจจะเป็นระเบิด

ด้านหน้าบริษัทโตโยต้าพิธานในจังหวัดยะลาตอนนี้
สำหรับครอบครัวของผู้ที่ถูกชิงรถมาสามคนพ่อแม่ลูกปลอดภัย
ส่วนการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะตอนนี้ก็ถือว่า ยังอยู่ในช่วงของขั้นตอนการเก็บกู้วัตถุระเบิด
ส่วนที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าเป็นภารกิจเร่งด่วนก็คือเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนเพื่อความปลอดภัย
หากเกิดว่าเป็นวัตถุระเบิดขึ้นมาจริงๆนะคะโดยเฉพาะพื้นที่โดยรอบจุดเกิดเหตุก็คือหนึ่งร้อยเมตรตอนนี้กันประชาชนออกเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นไปตามแผนการปิดเมืองเรื่องของการเผชิญเหตุเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอให้ประชาชนออกห่างจากพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังทำงานกันอยู่ส่วนความคืบหน้าก็ติดตามในข่าวช่วงต่อไปครับ